มาต่อกันที่กรณีคนพยายามฆ่าตัวตายนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสามปีค่ะทะเลาะกับสามีนะคะ
จากนั้นพาลูกสาวขี่รถจักรยานยนต์ไปที่สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะคะ
บอกลูกสาวอายุสี่ขวบให้รอรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ลงไปหาหอยด้านล่าง
จากนั้นหายไปเลยนะคะปล่อยให้ลูกรออยู่แบบนี้
ชาวบ้านมาพบมาเจอเนี่ยก็เห็นลูกร้องไห้แล้วลูกก็เล่าให้ฟังว่า
แม่บอกว่าให้หนูรออยู่ตรงนี้คนที่เขาตามหาเนี่ยนะคะคนที่เขามาเจอเหตุการณ์
เขามองลงไปด้านล่างอ้าวแม่อยู่ด้านล่างแต่สภาพคือนั่งร้องไห้อยู่
พอจะเข้าไปช่วยทิ้งตัวลงน้ำทันทีนะคะ
เจ้าหน้าที่กลัวว่าจะเสียชีวิตเพราะว่าน้ำตรงนั้นมันเชี่ยวกรากมาก
แต่ว่าสุดท้ายแม่คนนี้ที่ตัดสินใจกระโดดลงน้ำไป
เดินขึ้นมาจากน้ำเองแต่ว่าสภาพที่คุณผู้ชมเห็น
หมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
และนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยมีทั้งตำรวจบางประกงหน่วยกู้ภัย
เข้าไปช่วยเหลือนางสาวละมัยธัญเจริญอายุสามสิบสามปี
นางสาวละมัยกระโดดน้ำหายไปที่กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
เจ้าหน้าที่ช่วยค้นหานะคะประมาณสี่สิบห้านาทีไม่พบตัว
แต่จู่นางละมัยเนี่ยเดินลุยเลนขึ้นมาจากแม่น้ำเองเลยนะ

เจ้าหน้าที่ก็กระโดดเข้าไปคว้าตัวให้ขึ้นฝั่งโดยเร็ว

พบว่านางสาวละมัยอาการสำลักน้ำปวดท้องด้วยปวดศีรษะด้วย
ผู้จายังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลไป
นายชัชวัลเหรียญเจริญอายุสี่สิบสามปี
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลท่าข้าม
บอกว่าผ่านมาเจอเหตุการณ์แล้วก็เล่าให้เราฟังนะคะ
บอกว่าตอนนั้นตัวเองขี่รถจักรยานยนต์
ขึ้นมาบนสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง

ไปสอบถามทำไมหนูมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ

แม่บอกว่าจะไปหาหอยในแม่น้ำเดี๋ยวขึ้นมานะ

และเด็กก็ชี้ไปด้วยนะแม่อยู่ตรงนู้น
ชี้ไปด้านนอกสะพานแม่อยู่ตรงนู้น

เจอเหมือนกันนะเจอแม่ของเด็กนั่งอยู่ที่ท่อน้ำประปานอกราวสะพาน
พอกำลังจะเดินไปคว้าตัวแม่ของเด็กก็ทิ้งตัวลงไปในแม่น้ำอย่างรวดเร็ว
แล้วก็จมหายไปกับสายน้ำ
เพราะช่วงนั้นน้ำเชี่ยวกรากพอดีนะคะ
นายชัชวานคนที่ไปเจอเด็กคนแรกเนี่ย
ฝากเด็กหญิงไว้กับชาวบ้านคนอื่นที่มาคอยดูเหตุการณ์ด้วยนะ
แล้วก็ไปตามเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ซึ่งจอดเทียบเรืออยู่ข้างสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
และพร้อมบอกให้เอาเรือช่วยค้นหาแม่ของเด็กหน่อย
นอกจากคุณชัชวานแล้วมีคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
เล่าไปในทิศทางลักษณะเดียวกันเลย
ก็คือบอกว่าไปเจอเด็กผู้หญิงคนนี้

แม่บอกว่าให้รอตรงนี้เดี๋ยวลงไปหา

เพื่อนอีกคนนึงไปตาม พอไปตาม

เข้าโรงพยาบาลพูดคุยได้ละเบื้องต้นให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าทะเลาะกับพ่อเลี้ยงที่ชนบุรี
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์มาที่สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
และเด็กก็บอกว่าเห็นแม่ร้องไห้ตลอดเวลาเลย
ตำรวจก็มีการตรวจค้นกระเป๋าที่ห้อยอยู่ที่รถจักรยานยนต์
จดหมายลาตายเขียนไว้ในสมุดด้วยนะคะ
และในสมุดมีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อญาติด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยโทรติดต่อญาติแล้วก็ทำการค้นหา
ไปสี่สิบห้านาทีภาพก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
คือแม่ก็คือนางสาวละมัยเดินขึ้นมาจากน้ำเองนะคะ
โดยมีสามีที่เพิ่งทะเลาะกันไป
ชื่อว่านายสุธินช่วยชูทรัพย์อายุสี่สิบสองปี
เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุมาช่วยเหลือทั้งหมดเลย
เบื้องต้นสามีให้การว่าก่อนเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านที่อ่างศิลามาไหว้พระ
แล้วก็มาไหว้สารหลักเมืองชนบุรีในอำเภอเมือง
ระหว่างนั้นนางสาวละมัยบ่นเรื่องที่ตัวเองป่วย
แล้วก็รักษาไม่หายตัวเองก็พยายามปลอบใจนะ
แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นมีปากเสียงซะงั้น
ตัวเองก็ถามว่าจะไปไหนเขาบอกว่าเดี๋ยวออกไปซื้อของหน่อย

พยายามโทรติดต่อก็ไม่ยอมรับสาย
มาทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่ที่โทรมาบอกว่า
นี่นางสาวละมัยพันรยาเนี่ยพยายามจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
ได้ยินแบบนั้นรีบมาถึงจุดเกิดเหตุทันทีเลยนะคะ
เบื้องต้นนางสาวละมัยน่าจะเครียดเรื่องอาการป่วยหลายโรคนะคะ
ซึ่งไม่ยอมบอกใครว่าป่วยเป็นอะไรบ้าง
แล้วก็มีอาการเครียดทำให้ทะเลาะกันเกือบทุกวัน
อันนี้สามีให้รายละเอียดมานะคะ
แต่ในสงสารนะเด็กสี่ขวบลูกสาวตัวน้อยนิดเดียว